ช่วงนี้เนี่ยเชื่อว่าใครหลายๆคนเริ่มจะหิวกันแล้วได้เวลาของชั่วโมงเด็กเส้นกันแล้ว วันนี้จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ แต่ว่าชื่อเสียงเขาโด่งดังมากถึงขั้นว่านิตยสารท่องเที่ยวของทางฮ่องกงเนี่ยเขา เขีว้าวอา ค่ะ โอ้โฮ มันไม่ธรรมดา จริงๆค่ะ ยนรีวิวถึงร้านร้านนี้มาเนี่ย ไม่ ธรรมดาจริงๆแต่ว่าจะ เป็นร้านไหนอยู่ที่ไหนเนี่ยตามไปดูกันเลยค่ะ ร้านนี้
ก็จะตุ๋นกับเครื่องเทศจนทุกอย่างมันเข้าเนื้อ

ถ้าคุณยืนปากซอยทาวินทาวน์คุณได้กลิ่นแล้ว
โอ้โหหอมหวนชวนขนาดนั้น
คุณดูความละมุนความเข้มข้นของน้ำเขา
เขาใส่ใจในทุกขั้นตอนการทำ

ใบเตยลงไปในน้ำซุปเพื่อเพิ่มความหอม

และที่เห็นน้ำซุปทำไมมันข้นคลักแบบนี้
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยสูตรของเขาคือใส่นมเข้าไป
เพิ่มความนัวให้กับน้ำซุปเหมือนน้ำข้นอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่แล้วก็ใช้เวลาตุ๋นสองชั่วโมงค่ะ
ก็เลยทำให้น้ำซุปของที่นี่หอมละมุนนุ่มแบบเด็ดมาก

และอีกหนึ่งทีเด็ดนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือบรรดาเนื้อต่าง
เนื้อตุ๋นใช้ส่วนน่องมาตุ๋น
ตุ๋นด้วยสูตรลับ๓ชั่วโมงคุณผู้ชม
แล้วก็ยังมีพวกเนื้อน่องลายเพิ่มความอร่อยนัวกันอีกด้วย

ทีเด็ดร้านนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ

กากหมูของที่นี่เจียวใหม่ทุกวันเจียวเองด้วย
รับรองหอมอร่อยกรุบกรอบหนุบหนับ
ดิฉันอยากจะนั่งรถไปตอนนี้คุณ

อร่อยจนต้องบอกกันแบบปากต่อปากนะคะ
น้ำซุปทั้งเนื้อนุ่มกากหมูกรอบ
เสิร์ฟมาพร้อมความอร่อยแบบนี้
ใครอยากกินก็ไปพิสูจน์ความอร่อยกันได้เลย

สาขานวลจันทร์เปิดสิบโมงเช้าถึงบ่ายสอง
ส่วนสาขาทาวนอินทาวน์เปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น

เปิดแล้วคุณค่ะเดี๋ยวจบรายการไปเลยค่ะพุ่ง
ดูสิคะน้ำซุปน่ารับทานยิ่งนัก